ประกาศมาชัดเลยบอกว่าอยากจะเป็นนักแสดงสายมูตัวพ่อ

ล่าสุดนี้นะอาก็ถือเลิกงามยามดี
วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมานี่เองนะคะ
ทำพิธีลงรักปิดทองพระพุทธรูปในบ้าน

ดิฉันไปถึงบ้านเขาแวบแรกก็วัด
ได้ร่วมบุญกับเขาด้วย
พี่ไปช่วยปิดทองด้วยเหรอ ถูกต้องค่ะแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นบุญของเชอรี่กับทีมงานจริง
ไม่ร้อนพลอยมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุข
ทำดีทำบุญมันจะร้อนได้ยังไง
รักปิดทองพระอาบอกว่าเอาแผ่นทองคำเปลวเนี่ยแปะที่องค์พระพุทธรูปให้มันเหลืองอร่ามแบบนี้เลยนะก่อนจะทำการปิดทองพระพุทธรูปเขามีการทำพิธีบอกกล่าวแล้วนะ
มีการขอขมาพระพุทธรูปทุกองค์ก่อนค่ะซึ่งคนทำพิธีในวันนั้นนะ
อาอีทสุเทพเข้ามาอาอีทสุเทพประยูนพิทักษ์นะก็มีประสบการณ์ในเรื่องนี้มานานหลายปีค่ะ
เป็นผู้นำพิธีนอกจากนี้ก็ยังมีอาเดอดอกสะดาวมาร่วมบุญด้วยนะ
อาอีทเนี่ยเป็นเจ้าของบทเพลงแดดส่อง ฟ้าเป็นสัญญาวันใหม่นี่ไง
อีทนะแล้วเสียงสวดมนต์คือเพราะมากคุณผู้ชม
อาเป็ดบอกว่าการทำลงรักปิดทองพระในบ้านครั้งนี้นะเกิดจากตัวเองเนี่ยอายุมากแล้ว
แต่เดิมเนี่ยพระทั้งหมดนะห้องพระอยู่ชั้นสามพี่แจ๊คเดินเหิน
เป็ดปีนี้เจ็ดสิบแล้วแกบอกว่าเดินไม่ไหวแล้วเอาลงมาไว้ข้างล่างดีกว่า
พอเอามาไว้ข้างล่างรู้สึกเลยว่าเวลาเข้าออกบ้านเนี่ย
อยากเห็นความเหลืองทองอร่ามขององค์พระทุกองค์
ดูแล้วมีความสบายอกสบายใจก็เลยเป็นที่มาของพิธีในวันนี้ค่ะ
เดี๋ยวมาฟังเสียงอาเป็ดหน่อยค่ะ
ลงหลักปิดทอง ตรงนี้คือต่อไปข้างหน้าปากทางเข้าจะเป็นสุ่ม
ธัญญาวราราม ธัญญาวราราม

เราจะปักหมุดสายมูณที่บ้านหลังนี้
ในเรื่องของความเชื่อเขาบอกลงรักปิดทอง
ทำแล้วเหมือนแบบไปเป็นนางฟ้านางสวรรค์อะไรอย่างเงี้ยจริงไหมอะ
ปิดทองนี่เขาเรียกว่าทอง
ทองเต็มบ้านไม่ว่าเต็มบ้านเต็มตัวเลยเห็นไหม
ทองทั้งหมดเลยทองทองทั้งตัวเนี่ยได้ทำเนี่ยจะทองทั้งหมดเลย
ทำแล้วมันมีความสุขว่าคนเข้ามาก็ได้ไหว้คนออกไปก็ได้กราบ
เชอรี่ถามจริงตัวเลขมีเท่านั้นเหรอ
เชอรี่ไปทั้งทีคุณผู้ชมค่ะไม่ได้มีแค่เลขที่บ้านเท่านั้นค่ะ
บอกเลยว่ารับหน้าที่มาแล้ว
ถามเรื่องราวตัวเลขของอาเป็ดอาเดออาอีทมา

ขนาดนี้อายุสามอาเนี่ยรวมกันได้เท่าไหร่

หรือเปล่าอาหรือว่า สองร้อยสิบหกปี ใช่ไหมล่ะ เอาเอาเอาเอา

ไปซื้อเลยไหม โอ้เลขดีอะ
เลขดีนะ สองหนึ่งหก เออ กับสาม

อาเป็ดเนี่ยเจ็ดสิบอาอีทเนี่ย

สองหนึ่งหกบ้านเลขที่หนึ่งแปด อ่า แปดหนึ่ง อะจดไว้นะคุณผู้ชมค่ะ